เอาคุณผู้ชมเรามาดูตัวเลขกันก่อนก็แล้วกันนะคะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนแบบเอาแบบเป๊ะเลยก็คือ ห้าร้อยห้าสิบเก้า รายค่ะ
แล้ววันนี้เรามีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพด้วยนะคะ
โดยจำนวนผู้ป่วย ห้าร้อยห้าสิบเก้า รายเนี่ย
เป็นผู้ติดเชื้อในกรุงเทพมหานคร สองร้อยหกสิบหก ราย

ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้ต้องขังชายวัย หกสิบ ปี อยู่ในเรือนจำกลางนราธิวาสมีประวัติป่วยเป็นวัณโรคด้วย
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสวบคนะคะบอกเลยว่าตอนนี้มีการออกร่างข้อกำหนดตามพระราชกำหนด
การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปิดสถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวด
แล้วก็สถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกันใน สี่สิบเอ็ด จังหวัดอย่างน้อยแล้ว สิบสี่ วัน
เริ่มเที่ยงคืนวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ
โดยสถานบริการที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดอื่นอีกสามสิบหกจังหวัดเนี่ย
ผู้ว่ามีอำนาจในการดำเนินการตามกฎหมายในการสั่งปิดสถานบริการได้เลย
ก็คือขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของผู้ว่าแต่ละจังหวัดนะคะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้ร่วมประชุมหารือกับหน่วยงานสาธารณสุขแล้วก็สมาคมโรงพยาบาลเอกชน
ถึงประเด็นเรื่องการรับมือการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
โดยนายกบอกว่าก็จะมีการเดินหน้าไปสู่การอนุญาตให้เอกชนนำเข้าวัคซีนทางเลือก
เพื่อให้บริการกับประชาชนที่ต้องการใช้วัคซีนอื่นนอกเหนือจากของรัฐนั่นแหละ
แล้วก็ยืนยันย้ำให้ประชาชนมั่นใจนะคะว่า
ปัญหาเรื่องน้ำยาตรวจโควิด สิบเก้า แล้วก็ยาฟาวิพิราเวียในการรักษาเนี่ยไม่ต้องกังวลมีเพียงพอแน่นอน
ส่วนกรณีเรื่องที่รัฐมนตรีไปสถานที่อโคจรเนี่ย นายกบอกว่ารัฐบาลก็ห้ามไม่ได้เนาะ
มันอยู่ที่ตัวบุคคลเนอะ แต่สถานที่อโคจรไม่ควรไปและทุกคนก็ต้องมีความรับผิดชอบอยู่กับตัวเสมอ
นายกก็แอบเฉ่งรบตไม่รู้แหละว่าคนไหนแต่ถ้าคนที่ไปนายกก็แอบเฉ่งไปเหมือนกันลองฟังเสียงดูค่ะ วันนี้ผมคิดว่ามันก็มีบทเรียนพอสมควรแล้วล่ะนะก็หยุดกันทันทีนะนะเพราะยังไงมันก็ต้อง
ใครเป็นก็รักษา ไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นบทเรียน
โคจร เข้าใจไหม เข้าใจไหม เออ ก็ไม่ไปไม่ควรไป ใช่ไหม
กว่าปีไม่เคยออกจากบ้านไปไหนเลยเนี่ย นี่ค่ะนายกก็พยายามจะเป็นตัวอย่างที่ดีอะเนาะ
ว่าเนี่ยสิบกว่าปีนี้ไม่ได้ไปเลยนะเอาโคจรอะ
เมื่อก่อนอะมันก็ไปยับเหมือนกันอะแต่

อยู่ในอยู่ในวงครอบครัวอย่างเคร่งครัด

ใครไปก็รบกวนชี้แจงไทม์ไลน์กันด้วยแล้วกันนะคะ
อันนี้ก็อย่าเพิ่งคำนึงถึงปัญหาครอบครัวก่อนแล้วกันเนอะ

ค่ะส่วนเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดจากคลัสเตอร์ทองหล่อเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ประชาชนไม่ใช่เฉพาะกลุ่มเสี่ยงเท่านั้น

จะเป็นเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำต่าง
ตอนนี้เริ่มอยากรู้แล้วว่าตัวเองติดโควิดสิบเก้าหรือยัง

แห่ไปตามโรงพยาบาลต่างเพราะจะไปรับการตรวจโควิด สิบเก้า
แต่ทีนี้ค่ะโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งไม่รับนะคะ
ให้เหตุผลว่าน้ำยาตรวจไม่เพียงพอถึงขั้นมีการประกาศออกมา
ไม่ต้องมาเป็นประกาศแบบนี้ออกมาเลยเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นเพจทางการของแพทย์และสาธารณสุข
ตั้งข้อสังเกตบอกว่าการประกาศดังกล่าวมีขึ้นภายหลัง
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชได้แจ้งสิทธิ
แก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงทุกคนทุกระบบหลักประกันสุขภาพ
สามารถเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนทุกแห่ง
โดยสปสชจะเป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่ายให้
นั่นก็หมายความว่าประชาชนทุกกลุ่มเสี่ยง
ย้ำว่าทุกกลุ่มเสี่ยงและเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงเนี่ยแพทย์จะเป็นผู้พิจารณานะคะ
กลุ่มเสี่ยงสามารถเข้ารับการตรวจได้ฟรี
โดยทางโรงพยาบาลเอกชนจะกลับไปคิดค่าใช้จ่ายกับทางสปสช.
แทนการเก็บเงินจากประชาชน
ซึ่งการเบิกจ่ายเองนะคะก็ต้องยอมรับเลยค่ะ
ทำงานกับภาครัฐก็จะมีขั้นตอนที่มันยุ่งยากอยู่สักหน่อยเนี่ยนะคะ
หลายคนก็คือหลายคนตั้งข้อสังเกตนอกเหนือจากนี้ด้วยนะ
ที่โรงพยาบาลเอกชนไม่รับเพราะเวลาไปเบิกเนี่ย
มันช้าหรือบางทีได้ไม่เท่าราคาจริง
เรื่องใหญ่ค่ะเพราะว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมีการทำข้อตกลงกับกระทรวงสาธารณสุขเอาไว้
ว่าถ้าผู้ป่วยไปตรวจโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลไหน

โรงพยาบาลนั้นจะต้องรับเข้าเป็นผู้ป่วยใน

ยังคงเพียงพอต่อการตรวจโรคได้ถึง สองหมื่น คนต่อวันนะคะ
คือเอกชนก็มีปัญหาเรื่องเตียงรักษาผู้ป่วยเหมือนกัน
เพราะว่าก็ยังมีผู้ป่วยที่เขารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ที่เป็นผู้ป่วยปกติที่ไม่ใช่ผู้ป่วยโควิดด้วยนะคะ
ตอนนี้เองก็มีการประกาศว่าจะเพิ่มโรงพยาบาลสนามนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล

แล้วก็หวังว่าจะไม่เพิ่มผู้ป่วยมากขึ้น
ใช่ ดูแลตัวเองกันให้ดีๆ สังเกตอาการตัวเองตลอด อันนี้สำคัญนะ
เพราะตอนนี้คือไม่รู้แล้วว่าเราไม่ได้ไปที่เสี่ยง
แต่ว่าคนที่เราเจอไปเจอคนที่ไปพื้นที่เสี่ยง

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นระมัดระวังตัวเองตลอดเวลานะคะพูดถึง